คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ก็ต้องดูเรื่องของปัญหาสภาพอากาศ

เพราะว่าอากาศร้อนกว่าปีที่ผ่านมา

กรมชลประธานเขาเลยขอความร่วมมือมาค่ะ
บอกว่าขอให้ชาวนางดทำนาปรังรอบสองนะคะ
แต่ยืนยันว่าในเขตชนรับประทานเนี่ย
มีน้ำเพียงพอสำหรับการเกษตรและอุปโภคบริโภคแน่นอน
โดยกรมชลประธานรายงานสถานการณ์น้ำปัจจุบันนะคะว่ามีปริมาณน้ำเก็บกักรวมทั้งประเทศ
อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน กว่าล้านลูกบาศก์เมตร ใช้การได้ สองหมื่นห้าพัน กว่าล้านลูกบาศก์เมตร
และจัดสรรเพื่อบริหารน้ำในช่วงฤดูแล้งตามแผนไปแล้วร้อยละเจ็ดสิบเจ็ดค่ะ
คงเหลืออยู่ที่ ห้าพันสามร้อยสอง ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละยี่สิบสาม
นายทองเปลวกองจันทร์อธิบดีกรมชลประธานบอกว่า
สถานการณ์โดยรวมในพื้นที่เขตชนรับประทานนั้นไม่มีพื้นที่เสี่ยงภัยแรง
ถึงแม้บางพื้นที่ปลูกข้าวนาปรังเกินแผนที่กำหนดเอาไว้
แต่ปริมาณน้ำขณะนี้ยังเพียงพอที่จะส่งให้เกษตรกรจนกระทั่งเก็บเกี่ยวทั้งหมด
ยืนยันว่ามีปริมาณน้ำเพียงพอตลอดฤดูแรงแน่นอน
และยังสำรองน้ำช่วงต้นฤดูฝนได้อีก สองหมื่น กว่าล้านลูกบาศก์เมตรด้วย
แต่ก็มีการกำชับทุกสำนักงานชนรับประทานนะคะว่า
ให้ประสานกับหน่วยงานระดับท้องถิ่น
ประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือเกษตรกรงดทำนาปรัง
เนื่องจากสิ้นเดือนเมษายนจะงดส่งน้ำเพื่อการเกษตร
ถ้าหากเกษตรกรฝืนปลูกต่ออาจส่งผลกระทบต่อพืชผลทางการเกษตรได้
ส่วนการเตรียมความพร้อมในการบรรเทาป้องกันพื้นที่เสี่ยงขาดแคลนน้ำ
กรมชลประธานเตรียมเครื่องมือเครื่องจักรกระจายเอาไว้ตามจังหวัดต่าง
ทั้งเชียงใหม่นนทบุรีพระนครศรีอยุธยาขอนแก่นแล้วก็สงขลา
รวมถึงศูนย์อำนวยการที่กรมชลประธาน
เพื่อให้พร้อมเข้าช่วยเหลือพื้นที่เสี่ยงภัยได้ในทันทีด้วยค่ะ